เรื่องนี้ไม่พูดไม่ได้เกิดมาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
แต่เรายังจะต้องพูดอยู่แหมดังจริง
คนไทยคนนี้นะคะเป็นซุปเปอร์สตาร์ระดับโลกไปแล้วลิซ่า
โอ้ข้อมูลยอดวิวมันหลั่งไหลมาเยอะมากเลย ใช่
ลิซ่าทำไว้น่าจะประมาณหกสิบเจ็ดล้านวิวได้
คุณน่าจะกำลังเช็คยอดวิวอยู่ใช่ไหมคะคุณสุภาษา

เห็นไหมอีกนิดนึงก็จะทะลุหนึ่งร้อยล้านวิวไปแล้ว
เหนือสิ่งอื่นใดชื่นชมน้องลิซ่าที่สร้างผลงานระดับโล

ไปกันต่อนะคะยังไม่อยากให้ความรู้สึกเนี่ยตัดลงไป
ยังค้างคากันอยู่อยากจะพาไปเสิร์งกันต่อก็เลยเลยก็แล้วกันนะคะ
ตอนนี้นะคะคนไทยเนี่ยนำวัฒนธรรมชาวไทยเนี่ยไปเผยแพร่ในหลายๆประเทศนะคะ